ทีนี้พาคุณผู้ชมไปทานกาแฟกันหน่อยดีไหมคะ

ตอนนี้หนังตาเริ่มหย่อนแล้วค่ะ หลังจากที่หนังท้องตึงเมื่อสักครู่นะคะ ครับ
พาไปที่ขอนแก่นคุณดูด้านนอกเนี่ยใครจะไปรู้ว่านี่คือร้านกาแฟ
ให้ทายสองอย่างก่อนที่จะพาไปดูด้านใน
ทายแรกก็คือตึกนี้อายุเท่าไหร่ เก่าแก่มาก โอ้ น่าจะเก่าแก่
สองตึกนี้เมื่อก่อนเคยเป็นอะไรมา

ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกดิฉันว่าเดายากมากเลยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณดูภายนอกแบบนี้นะคะ

ดูก่อนชีวิตสโลไลฟ์ชีวิตดีๆที่ลงตัวหาได้ที่นี่ค่ะ

ลักษณะการตกแต่งร้านจะเป็นวินเทจค่ะ

ตึกแถวอะคำถามแรกดิฉันเฉลยก่อนเลยละกัน
อายุตึกเนี่ยเท่าไหร่
อายุตึกกว่าเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ

จำนวนสามคูหาค่ะตั้งอยู่ริมถนนอรุณสำราน
เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ

ตึกนี้แหละค่ะถูกปรับปรุงถูกตกแต่ง
ให้ภายในคือตกแต่งขึ้นมาใหม่
ทำเป็นร้านกาแฟภายใต้ชื่อร้าน
เจ้าของร้านก็คือคุณประกิจจูตะวิริยะอายุสี่สิบสองปี
คุณประกิจเล่าบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ยนะ
ทางครอบครัวเนี่ยนะ ก่อสร้างตรงนี้ มาช่วยกันทำกิจการพอต่อมา
ตรงนี้ที่เดิมคือ โรงเลี้ยงหมู

เพื่อส่งขายไปยังจังหวัดต่างนะคะ

เพราะตรงนี้ใกล้กับสถานีรถไฟขอนแก่น
จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปค่ะ
เลิกเลี้ยงหมูครับแล้วก็ได้ปล่อยให้ตึกแถวเนี้ย
ทิ้งไว้ไม่ได้มีทำอะไรหรอกค่ะ

ที่จะอนุรักษ์อาคารเก่าแห่งนี้เอาไว้
ก็คิดติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกทำอะไรดีนะ
ผลึกทำเป็นร้านกาแฟ
ทำเป็นร้านกาแฟแบบกึ่งพิพิธภัณฑ์กึ่งมิวเซียมด้วยนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูด้านในนะคะ
ร้านรักอันเนี่ยเป็นร้านกาแฟสไตล์วินเทจนะคะ
ที่มีการตกแต่งคงกลิ่นอายของไม้เก่า
ข้าวของเครื่องใช้ที่มีอายุนมนานมาแล้วค่ะ
พร้อมกับมุมถ่ายรูปสวยนะคะ
สาวคงชอบน่าดูเลยถ้าไปร้านนี้นะ
ภายในร้านแห่งนี้เนี่ยมีเครื่องดื่มให้เลือก
เลือกสรรได้มากมายหลายเมนูด้วยกันนะคะ

หอมเข้มมากเลยนะคะ

ยืนยันว่ากาแฟเขารสชาติดีจริง
คงจะหอมน่ารับประทานนะฮะ
ค่ะฟินมากนะเขาบอกว่ากลิ่นดีเนี่ย
ดีชนิดที่ว่าแก้วเดียวไม่พอ

ทั้งหมดเนี่ยอาคารแห่งนี้มีสองชั้นด้วยกันนะคะ
โดยเฉพาะชั้นสองเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นไปถ่ายรูปแบบนี้นะขอความร่วมมือ
ถ้าจะขึ้นไปชั้นสองขอความร่วมมือต้องถอดรองเท้าก่อน
เขามีเหตุผลของเขาเขาบอกว่าคือชั้นสองเนี่ยประกอบด้วย
หลักคือไม้เก่าถ้า เกิดว่าคุณใส่รองเท้าขึ้นไปเนี่ย ครับ
ก็อาจจะไปถูหรือว่าอาจจะทำให้ไม้เขาเปลี่ยนสภาพได้
ขีดนะเป็นร่องรอยนะฮะก็ถอดรองเท้าขึ้นไปก็สบายเท้าดี
นี่นี่อะไรคะโอ้นี่อะไรทัฟฟี่เค้ก
เบเกอรี่น่าทานนะฮะ น่าทานมากแล้วเนี่ยนะคะขนมเปี๊ยกและคุกกี้
นี่ไปกันได้เลยนะฮะที่ร้านนี้นะครับ
ร้านที่เขามีการอนุรักษ์ของเก่าด้วยนะฮะน่าสนใจนะ
ไปเลยไหม ขอนแก่นครับ ขอนแก่น